คุณผู้ชมครับแพทย์นิติเวชระดมกำลังชันสูตรร่างผู้เสียชีวิต
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หนองบัวลำพูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
กู้ภัยเคลื่อนร่างส่งมอบให้กับญาติโดยไม่ต้องเดินทางไปรับที่จังหวัดอุดรธานี
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่า มีการระดมแพทย์นิติเวชจากโรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข
อาทิจากโรงพยาบาลเพชรบูรณ์โรงพยาบาลสกลนครโรงพยาบาลเลย
ชันสูตรร่างผู้เสียชีวิตทั้ง สามสิบเจ็ด ศพ โดยมีเครื่องเอ็กซเรย์โมบายนะครับ
ตอนแรกต้องการระดมหมอนิติเวศกว่าสิบคนเพื่อให้แล้วเสร็จทันเช้าวันนี้
แต่ใช้หมอนิติเวชเพียง ห้าถึงหก คนก็สามารถดำเนินการจนแล้วเสร็จได้
จากนั้นจะส่งร่างผู้เสียชีวิตทั้งหมดกลับไปที่จังหวัดหนองบัวลำพูโดยญาติไม่ต้องมารับที่อุดรธานี
ซึ่งมีการระบุตัวบุคคลและอัตลักษณ์บุคคลไว้แล้วถึงสองรอบ
ทั้งที่เกิดเหตุและที่โรงพยาบาลนากลางครับ
ตอนนี้เสร็จแล้ว ต้องชื่นชม
เนี่ยเดี๋ยว หัวหน้าทีม นิติเวชนะครับ
เราเริ่มงานตั้งแต่หกโมงเช้า
คุณหมออย่างเช่นท่านนี้ก็มาจากลำปาง
คุณหมออีกสองท่านก็มาจากสกลนคร

และอีกท่านหนึ่งมาจากเพชรบูรณ์

ตอนแรกเรานึกว่าจะระดมสักสิบคน
ปรากฏว่าตอนนี้มีอยู่ห้าหกคนจัดการเรียบหมดแล้วนะครับ

จะส่งกลับไปที่หนองบัวลำพู

ร่างของทุกคนจะถูกส่งกลับไปที่ที่บ้านที่บ้านเขา
ส่วนที่มูลนิธิส่งเสริมธรรมแห่งอุดรธานี
สถานที่เก็บรักษาศพเด็ก ยี่สิบสี่ ศพ
ซึ่งศพเด็กแพทย์ผ่าชนะสูตรเสร็จตั้งแต่เมื่อคืนนี้
พบว่าเด็กส่วนใหญ่เสียชีวิตจากอาวุธมีดครับ
เหตุผลที่ต้องทยอยนำศพมาที่นี่เนื่องจากสถานที่รักษาศพในโรงพยาบาลไม่เพียงพอ
เจ้าหน้าที่มูลนิธิได้นำเสื้อผ้ามาเปลี่ยนให้เด็กๆตามขนาดตัวด้วย
ขณะที่ร่างของผู้ใหญ่ สิบสาม ศพจะเคลื่อนไปให้ญาติที่องค์การบริหารส่วนตำบลอุทัยสวรรค์ที่หนองบัวลำพู
พร้อมเอกสารที่เกี่ยวข้อง ญาติไม่ต้องเดินทางมารับศพที่อุดรธานีครับ
แล้วเราจะเอาใส่ลงเด็กที่โรงพยาบาลศูนย์อีกทีหนึ่ง
ล่าสุดมีรายงานว่าศพของสิบตำรวจเอกปัญญาผู้ก่อเหตุ
จะพิจารณาใหม่ว่าจะส่งมอบให้ญาติในจุดเดียวกับผู้เสียชีวิตรายอื่นหรือไม่
เนื่องจากเจ้าหน้าที่กังวลว่าจะกระทบกระเทือนจิตใจของญาติผู้สูญเสีย
รวมถึงความปลอดภัยของครอบครัวของเจ้าตัวด้วย
นายพีรพงษ์แสนศรีอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูนำโลงศพที่ได้รับบริจาคจากผู้มีจิตศรัทธาในจังหวัดนครปฐม
มามอบให้และเปิดเผยว่า เขาเป็นคนในพื้นที่สูญเสียญาติสี่ชีวิต
คือหลานชายอายุหกขวบสี่ขวบและสามขวบ
รวมทั้งนาบิ้งที่เสียชีวิตขณะขี่รถจักรยานยนต์

แต่พยายามรวบรวมสตินำลงศพมาทันที
เพราะโรงศพเด็กหาซื้อยากจะต้องสั่งทำ
แม้จะเป็นกู้ภัยอยู่กับผู้เสียชีวิตมาจนชิน
แต่ครอบครัวของเขาต้องมาเสียชีวิต

มันให้มุมมองก็หลายอย่างเหมือนกัน
ทั้งสิ่งแวดล้อมรอบข้างสำคัญที่สุดครับผม

สิ่งแวดล้อมรอบข้างของเด็ก แล้วก็ของผู้ใหญ่
รู้สึกไม่ดีนะครับแต่ว่ามันก็ต้องชินกับมันนะครับ
เพราะระบบมันก็ต้องแก้ไขอีกเยอะครับผม
ช่วงเที่ยงที่ผ่านมารถกู้ภัยกว่า ห้าสิบ คัน
นำร่างผู้เสียชีวิตทั้งหมดออกจากโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
มุ่งหน้าอบตอุทัยสวรรค์
เพื่อมอบร่างให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนา

ชาวบ้านสองข้างทางต่างออกมาร่วมส่งร่างผู้เสียชีวิตกลับบ้าน
บางคนถ่ายรูปถ่ายคลิปเอาไว้
ทางมูลนิธินำโรงเย็นใส่รถคอนเทนเนอร์
เพื่อให้ญาตินำไปรักษาศพระหว่างประกอบพิธี
เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา
ขบวนรถเปลี่ยนเส้นทางจากอบตอุทัยสวรรค์
ไปที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพู
ให้ญาติมารับศพที่จุดนี้เพียงจุดเดียว
โดยรถกู้ภัยของมูลนิธิต่างจะอำนวยความสะดวก
นำศพไปส่งให้ตามที่ต่างๆครับ